ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่ฉะเชิงเซาค่ะเป็นเหตุการณ์ปะทะเดือด
ที่ด่านตรวจทหารถึงขั้นด่านพังทหารต้องกระโดดหนีเอาชีวิตรอด
เป็นการปะทะกันค่ะระหว่างช้างสองตัวเป็นช้างป่าเขาอ่างรือนาย

นี่ค่ะคือมีภาพหลายมุมนะคะก็มีทั้งมุมที่ดูไกลหน่อย
แล้วก็มุมที่ค่อนข้างชัดคือคนที่เขาขับรถผ่าน
ด่านตรวจทหารตรงนี้เขาก็บันทึกภาพเอาไว้ได้
คือเขาก็ต้องหลบนะคะระหว่างบันทึกภาพ
เพราะช้างสองตัวเป็นช้างป่าตัวใหญ่เลย
ตัวหนึ่งเป็นเพศผู้ตัวหนึ่งเป็นเพศเมียค่ะ
ก็จะมีแบบมีงาด้วยตัวหนึ่งนี่นะคะ
บริเวณด่านทหารพรานบ้านทัพกำนันหมู่
ผลจากการที่ช้างชนกันสองตัวเนี่ยด่านตรวจทหารพังเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองคุณผู้ชมสาเหตุเป็นแบบนี้ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ให้ข้อมูลไว้ในลักษณะที่ว่า
ช้างเพศผู้ที่มีงาค่ะตกมัน นี่ค่ะก็จะเห็นว่ามีตัวหนึ่งที่มีงา พยายามจะขอผสมพันธุ์กับช้างเพศเมีย แต่ช้างเพศเมียไม่ยอม อ่าครับ อ้าว
ก็เลยสู้กันแบบนี้เห็นไหมคะนี่คือคือพังอะตรงนั้นอะ เขางัดกันนะนะ
ใช่ค่ะสิบเอกบุญโชคแก้วสิงห์ทองค่ะเจ้าหน้าที่ทหารพรานประจำจุดด่านตรวจตรงนี้นะคะ
ก็บอกว่าตอนที่ช้างป่าตัวผู้ที่อยู่ในอาการตกมันเดินอยู่ที่จุดตรวจนะคะ
จังหวะนั้นมีช้างป่าโขลงใหญ่สามสิบกว่าตัวผ่านมาพอดี
ช้างป่าตัวผู้ก็เข้าไปหาเลยไปหาตัวเมียในโขลงคาดว่าเป็นจ่าฝูงนะคะ
ก็เลยกลายเป็นว่าสู้กันอย่างดุเดือดตามที่เห็นในคลิป
ตอนที่สู้กันนะคะช้างตัวผู้มีงา สู้ไม่ไหวนะคะสู้ตัวเมียไม่ไหวหนีเข้าป่าไปเลยค่ะ
เพื่อนทหารที่ประจำการอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะต่างคนต่างกระโดดหนีต้องเอาชีวิตรอดคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
ประมาณหกโมงเช้านะครับมีช้างตกมันสองตัวนะครับต่อสู้กันนะครับ
แล้วก็ มา สู้กันอยู่ตรงด่านตรวจของผมนะครับ แล้วก็ทำให้ด่านตรวจพังนะครับ ก็ มันมีงาตัวหนึ่งแล้วก็ไม่มีงาตัวหนึ่งครับสู้กัน หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ทหารก็มีการประสานเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเฝ้าระวังช้างป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในเรียบร้อย
ก็มีการออกตรวจเฝ้าระวังนี่คุณผู้ชมดูร่องรอยที่ เหลือนะแล้วก็ต้องประชาสัมพันธ์ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะช่วง นี้ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ของช้าง ช้างอาจ โอ้โฮเออ ครับอื้อฮือ
ตกมันอาจจะเกิดอันตรายได้ดูร่องรอยสิคะโอ้โห
แล้วตัวผู้ตัวที่ตกมันนี่ก็ไม่รู้หนีไปไหนแล้วด้วย ใช่ค่ะหนีไปแล้วเข้าป่าไป
เผื่อจะไปเดินอยู่แถวบ้านคนแถวนั้นนะต้องระวังนะ นะคะ